ถ้าสมาคม สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

แต่ว่าตรงนี้ก็คือมันลักลั่นกันอยู่

ก็ไม่เห็นมาโน่อยู่กับอิชิอิเลย
ทั้งการซ้อมหรือว่าการแข่ง
ในมุมที่น่าจะอยู่กับข่าวติดตามตลอด

วันนี้ก็จะชวนนะครับพี่เบิ้ลแล้วก็ชวนปั๊บ

ก็คงจะคุยโดยการเน้นนะครับว่า
เราตั้งข้อสังเกตถึงไทม์ไลน์ของข่าว

ซึ่งณวันนี้เนี่ยมาโน่ยังเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน

ที่อีชิก็มาในฐานะที่เป็นประธานเทคนิคของทีมชาติชุดใหญ่โดยเฉพาะ
โดยการแต่งตั้งเข้ามานะครับของทางสโมสร
ให้ทางอีชิมาที่ยังมีสัญญาเหลืออยู่ยังไม่ได้ยกเลิกสัญญาแต่ก็พักสัญญาตรงนี้คือให้มาทำงานช่วยทีมชาติ
มันก็อาจจะมีความกำกวงมันอยู่บ้าง
แต่มันเป็นงานเฉพาะกิจที่ตอนนี้มันเกิดปัญหาจากการที่
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถ้วยแชมป์ก็ตาม
วันนี้เราจะชวนพี่แล้วก็น้องในวงการสื่อฟุตบอลครับพี่เบิ้ล
ก็เลยต้องเป็นพี่ในฐานะที่เป็นพี่ในวงการแล้วก็อยู่มา
แล้วก็อาจจะไม่ได้ค่อยเห็นความคุมเคลือเรื่อง หัวหน้าผู้ฝึกสอน
โค้ชทีมชาติซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นอยู่นะ
ยังเป็นอยู่แล้วก็ปั๊บเองก็ไปที่เชียงใหม่
ไปตามติดบรรยากาศอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะชวนมาคุยว่า
เราต้องควรจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์ของ

ใครควรจะทำต่อใครเหมาะสมอะไรอย่างนี้
ในมุมพี่เบิ้ลมันต้องเริ่มต้นจากจุดไหนก่อนครับ

หมายถึงอะไรครับ

คือจะ คุย จะคุยในแง่ไหนยังไงจะจบลงยังไง

ในแง่ของความถูกต้องไม่เหมาะสม

พี่จะเริ่มจากจุดไหนก่อนเพื่อให้คนเข้าใจว่า

ถ้ามันไม่เกิดการแถลงข่าวในวัน

ก็จริงๆมันก็จะไม่มีปัญหา
ถ้าสมาคม สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

แต่ว่าตรงนี้ก็คือมันลักลั่นกันอยู่

ก็คงจะไม่ได้ที่จะลงมาว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ

เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวคนดูก็จะไม่เข้าใจอีกว่า

เพราะว่าสมาคม คือไม่ได้จ่ายตังค่าจ้างโค้ชแล้วกัน

จ่ายข้อมูลในนี้ไม่ตรงกัน

เช่นอย่างเสด็จหรือว่าอย่างโค้ดหนึ่งหรือคนอื่นอะไรอย่างนี้
คือสมาคมเขาจะมีในส่วนที่เขาสัญญาของเขาอะมันจะอยู่
ซึ่งเมื่อก่อนโค้ชประตูอมรินทร์ยาวดำเป็นคนของสมาคมอยู่แล้ว ใช่
ก็เลยในส่วนของบาร์ดี้นี่ไม่รู้เข้าใจว่าเขาน่าจะจ่ายตรงนี้
แต่ก็อาจจะจ่ายในระดับหนึ่งแต่ผู้จัดการทีมเนี่ย มาเสริมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อย่างสมมติเลขกลมๆอย่างสมมติทีมงานคนละห้าแสนสมมตินะสมมติเฉย
แต่ว่าผู้จัดการทีมอาจจะบอกว่าเอาเพิ่มให้อีกคนละสองแสน ครับ
อะไรอย่างนั้นคือมันไม่ได้หมายความว่าสมาคมปล่อยมือไม่จ่ายเงินเลยนะ

จ่ายคือยืนยันว่าสมาคมจ่ายไม่ใช่ว่าไม่จ่ายนะครับอ่า
แต่ว่าผู้จัดการทีมก็มาเสริมที่มันเพิ่มเติม
แต่ถามว่าแล้วสมาคมจะไม่เอาอะไรเลย เพราะเหตุผลนี้ก็ไม่น่าจะถูกซะทีเดียวนะครับ
เพราะตอนนี้มันเป็นปัญหาแล้วไง เออก็เลยเห็นด้วยกับพี่เบิ้ลว่ามันควรจะต้อง ต้องคุยกันอะ
เป็นตัวกลางแล้วกันที่จะต้องเคลียร์เพราะจริงปัญหาตรงเนี้ยมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำอ่า
ถ้าเกิดว่าคุณคุยกับมาโน่ชัดเจนในการวัดผลงานเขาซะ
ว่าตามหลักก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องเดิมอีกว่าถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ตอบโจทย์ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะคุณก็ไม่ควรต่อสัญญาเขาจนจบเอเชียนคัพ
เขาก็บอกว่าจบหลังเอเชียนคัพอยู่แล้ว

ใช่ก็มาดามแป้งยังไม่ได้มีการประกาศปลดอะไร
คือจริงๆอะนะมันไม่เกี่ยวกับคุณแป้งหรอก
ครับ อืม เพราะสัญญามันเป็นกับสมาสมาคมคุณแป้ง เอาสิทธิ์อะไรไปปลด
ในทางปฏิบัติคนจะปลดคือคนจ่ายตังค์ ถูกไหม
คือสมาคมคือจะพูดกันในในในด้านเทคนิคนะ
ผู้จัดการทีมจะเอาสิทธิ์อะไรมา มามาปลด
คือไม่มีสิทธิ์ที่ไปปลดเขาคนที่จ่ายเงินชดเชยก็คือสมาคม
แต่ว่ารายละเอียดตรงนั้นเนี่ยมันจะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สมาคมกับคุณแป้งยังไงเนี่ย

คนที่แต่งตั้งโค้ชก็ต้องเป็นสมาคมไม่ใช่คุณแป้ง

แต่ณวันนี้ในภาพรอบที่เราเห็นล่าสุดมันมันเป็นแบบนั้น
ซึ่งโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันต่อว่า
สมาคมเขารับเขารับเงินก้อนหนึ่งคือ
คือเขามีงบให้หนึ่งล้านบาทในการจ้างโค้ช

แต่ว่าไอ้ตอนที่มันต่อไม่รู้แต่ถ้าไอ้ตอนที่มันเนี่ยพี่ก็มาซักไซส์ผมเดี๋ยวผมก็ไปให้เป็นอย่างนี้
อย่างที่พี่บอกก็แสดงว่าคุณแป้งต้องดูแล อะถูกไหมสมมติว่ามันต้องเพิ่มใช่ ผมว่า
เดี๋ยวนี้เขาไม่ยุ่งแล้วไง มันมัน เลยเป็น มุมที่ที่มามาหักล้างกับสิ่งที่เราพูดว่า เขาเลยคิดว่าเขาสามารถจะเปลี่ยนแปลงตรง นั้นได้ไหม ผม ไม่รู้ผมไม่รู้อ่า ครับอืม แต่ผม
ก็ได้มีการถามอยู่นะครับ สมาคมก็เป็นคนที่ต่อเอง
ถ้า ถ้าถ้าคุณแป้งต่อบีหรือจะไม่ออกข่าว อืมอืม

แล้วคิดดูว่าถ้าเป็นถ้าเป็นคุณแป้งเป็นคนจ่ายตังค์อะคุณ
แป้งจะไม่ออกข่าวเหรอ โดย ธรรมชาติ ประโคม ข่าวแน่น เออ
แค่ไปกินข้าวนักบอลยังเป็นข่าวเลย

จบแล้วเคลียร์ว่าสมาคมควรจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะ

ณตรงนี้ด้วยนะ ในทางปฏิบัติมันก็ควรจะต้อง

คือก็โยนให้พี่โก้ไปทำพี่โก้ไปทำหมดเลย ใช่
มันก็จะเป็นคือพี่โก้ก็ไปทำหมดเลยอะไรเงี้ยใช่

ผลงานทีมชาติมันดีมันก็เลยไม่มีใครมาวุ่นวาย
แต่ตอนที่เราคุยกันมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
มันมันต้องออกมาดี เพราะถ้ามันไม่ดีครับ

คราวนี้กลับมาคุยกันต่อในเรื่องของมาซาดะอิชิ

ทั้งอิชิอิคนเข้ามาได้แล้ว

ตอนนี้มีสองฝั่งสองฝ่ายแล้วว่าเฮ้ยนักข่าวคนนี้เหมือนเชียร์อิชินักข่าวคนนี้เหมือนเชียร์มาโน่ซึ่งมันไม่ใช่
แบบนั้นหรอกครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเลยว่า ในตามหลักการแล้วเนี่ย พอมันเป็นขั้นตอนแบบนี้ในมุมพี่เบิ้ลนะ เอาเอาแบบตั้งแต่ตั้งแต่แถลงข่าวแล้วว่าโอเคอีชิจะเข้ามา

ของทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งมันก็ไม่เคยมีอยู่แล้ว
โลกฟุตบอลส่วนใหญ่ที่เป็นสากลที่เขาจะเอาประธานเทคนิค

ในการแก้ปัญหานะ เรากำลังคาดการณ์กันว่า

เออ อะลองไล่เรียงถ้าเหตุการณ์มาแชร์กันหน่อย

คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าคนนั้นจะไปเป็นโค้ชทีมชาติ

ถ้าไม่ประกาศให้ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้เนี่ย
ผู้ จัดการทีมจะไปบริหารจัดการอะไรก็ก็ทำถูกไหมอืม

ถ้าเอาอย่างเป็นทางการอะมันก็เป็นตำแหน่งเนี้ย ที่อื่นในโลกก็คงไม่มี
นอกจากทีมชาติไทย ถูกไหม ที่อื่นในโลกผมว่าไม่มีหรอกจากที่ถามผู้รู้มาเนี่ย อืม
เพราะฉะนั้นพอมันมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าประธานพัฒนาเทคนิคทีมชาติเนี่ย
คือทีมชาติชุดไหน แค่ชุดใหญ่เหรอ

ของสมาคมตอนนี้เป็นโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุข ถูกปะล่ะ อ่า

ก็นั่นแหละจริงๆไปตั้งตำแหน่งให้มัน ดูให้มันเป็นเรื่องใหญ่
สมมติถ้าเข้ามาเป็นที่ปรึกษาผมว่าไม่มีประเด็นดราม่าหรอก เออ
มันจะเบากว่า มันเป็นเรื่องปกติโอ้โหผู้จัดการทีมเขาไปเรียกคนนั้นคนนี้มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเยอะแยะ นะครับ อืม
และ ในเมื่อมันไม่มีบุ๊ทแล้วมันมีขึ้นมาเนี่ย มีแต่ ประเทศไทย
แต่ว่าถ้าจับสังเกตนะต้องถามน้องเพราะน้องไปเชียงใหม่มา
สรุปขออนุญาตถามหน่อยในมุมที่น่าจะอยู่กับข่าวติดตาม ตลอดอืม
สรุปเขาทำงานร่วมกันไหมในมุมมองที่เราได้ยินในข่าวว่า
คุณแป้งบอกไม่มีปัญหาแต่ ในมุมผมเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำงานร่วมกันได้ อืม

ตั้งแต่ไปตามซ้อมที่ปทุมธานีครับอิชิอิก็มาวันแรกๆเลย
ในการจะเอากล้องเนี่ยแพนดู แบบว่าถ่ายนะครับนักเตะ

ทั้งการซ้อมหรือว่าการแข่ง

ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันยังไง

ชลบุรีมีพี่เฮงอยู่เขาอาจจะคุยกับโค้ชอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยมันมันต่างกันชัดเจนฉะนั้นผมว่าทำงานกันไม่น่าได้
อันนี้ก่อนจากสิ่งที่พูดกับสิ่งที่เห็นในมุมมอง คนลงภาคสนามมัน มันต่างกันอืม ต่างกัน
พี่เบิ้ลพอดีกลับไปเชียงใหม่มีมีช็อตอย่างนี้ไหม โยนสวยๆเลยมีไหม ฮะ
คือจริงๆเรื่องนี้ไม่ต้องคุยกันเยอะหรอก

อ่าแต่ว่า นอนกับทีมชาติ คือ นอนใช่
อิชิอินอนกับโรงแรมอีกโรงแรมกับ เสด็จ เนี่ย
แต่ว่าอยู่อยู่ตรงเส้นนิมานนั่นแหละโรงแรมอะไรไม่รู้แต่คนละที่

เวลาขึ้นรถบัสไปสนามไปด้วยกัน
แต่เวลาไปที่อื่นก็แยกย้าย

แล้วอย่างตอนหนึ่งสมมติมีมีพี่สื่อคนหนึ่งที่ผมรู้จักอยู่เชียงใหม่
เขาไปดื่มกาแฟพอดี

นี่ก็แสดงให้เห็นไงว่าเออมัน

อิชิอิเนี่ยก็ไปไหว้พระกับเสื้อเด็ดขึ้นดอย

กลับมาตอนเย็นก็วันแข่งเนี่ย
อิชิอิกับเสด็จก็จะล่วงหน้าไปดูคู่แรกก่อน

แต่ว่าไปตอนไปไปไฟคนละไฟแน่นอน

แต่ว่า โรงแรมอิชิอิอยู่ข้างใน

แล้วทำไมเขาถึงต้องจองแยกอะพี่เบิร์

อาจ จะเป็น ภารกิจ ของ อันนี้ไม่รู้ อัน นี้ไม่รู้เออ
ของอิชิเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆมันมีภาพหนึ่งที่

ก็คือเซอร์เด็ดมา โผล่เป็นเหมือนคนกลาง

นั่นนั่นคือครั้งแรกที่ได้เห็นในภาพ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นในภาคสนามเนี่ย
คือมันไม่ได้มีการประสานงานแล้วก็ร่วมงานกัน ไม่มี

แล้วก็ในมุมหนึ่งคือมันมีภาพหนึ่งพี่เบิ้ล
ที่ตอนนั้นเราเราเห็นกันในสื่อ

แล้วก็มีล่ามก็คือคุณจ่าย

ตอนนั้นนะคราวนี้เราจะเล่าเหตุการณ์นั้นก่อนว่า
เหตุการณ์นั้นคือคุยกันไว้ก่อนแล้ว
แล้วอิชิก็กลับไปที่ญี่ปุ่น

อย่างนี้ ล่ามของอิชิที่อยู่ที่

ปรากฏว่าไม่นะเขาก็ยังอยู่ที่บุรีรำเหมือนเดิม
ทางฝั่งของอิชิก็จะมีคนใหม่เข้ามา

ถ้าเรือจะทำทำทำไปเตะที่ไหนสักที่หนึ่งหรืออะไรนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด นะ ใช่ครับ เขาไม่ใช่เขาไม่ อืม อ่า อ่า ต่างประเทศใช่ไหมครับ

ทำกีฬามาก่อนทำ ผมผมข้อมูลผมไม่น่าผิดแต่ว่าผม จำไม่แม่จำไม่แม่นก็คือเขาเป็นประเภทแบบไกด์ อ่า ครับ
อันนี้ใครเป็นคนเรียกว่าจ้างมาที่เป็นคนดูแลตรงเนี้ย
ไม่รู้ใครอันนี้ไม่รู้ อ่า อันนี้ไม่รู้ อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนอันนี้ไม่รู้อาจจะมี ข้อมูลเท่านี้เหมือนกันอ่า
แต่แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือโอเคถ้าเซอร์เดชประกบกับอิชิอิเนี่ย แล้วก็ชัดเจนว่า อืม
แล้วว่ามันมีครบ คนถ่ายวิดีโอคน scout ก็คือหลุย ใช่ไหมโค้ชประตูคือบาร์ดี้ ใช่ไหมซึ่ง ใช่ ครับ อืม
บ้างอ่าแล้วก็มีคุณเอ็กซ์วัศพลที่เป็นผู้ช่วยโค้ชอาจารย์

บอกว่าตอนอิชิกลับไปที่ญี่ปุ่น เหมือนเขาจะไปหาทีมงาน
เพื่อเพื่อกลับมาทำทีมชาติ แต่มันมีแมสเซจกันชัดเจนจริงหรือเปล่า อืม
หรือไม่ไม่รู้ต้องถามทั้งสองท่านนะพอหลุดบ้างไหมว่า
เป็นไปได้ไหมว่าเฮ้ยมันควรจะจบตั้งแต่คิงส์ครับ
แล้วอุ่นเครื่องในรอบเดือนตุลาคมเนี่ยถึงจะเป็นงานของอิชิมันมี
จนมาดีตอนผลงานในคิงส์ครับมันชัดเจนตอนเลบานอนเนี่ย
เห็นว่าโหในห้องในห้องแถลงข่าวนี้อารมณ์ดีเลย

แต่ว่าต่างกับตอนที่เสมออิรักเราแพ้จุดโทษ
มาแบบหน้าเศร้าหน้าแดงเลย

พูด ว่าจะให้มาโน่ทำต่อ อ่า

เขาคุยกันเจอกันที่สนามบินตอนขากลับ
นะครับแล้วก็บอกแค่ว่าทุกอย่างเหมือนตอนแถลงข่าว
แต่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีการลงรายละเอียดอะไร

เป็นคำว่าเป็นทางการก็นับก็นับได้

ก่อนที่จริงมันควรจะต้องก่อน

เดี๋ยวคุณจะเห็นภาพต่างคนต่างไปสนามไทยลีก

เพราะว่ารอบเดือนตุลาคมมันคือรอบชัดแล้วว่า

เนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นคู่ขนานอยู่แล้ว อืม

ถ้าจะต้องมาเริ่มเปลี่ยนแปลงทีมใน ทันตาถูกป่ะครับ
เออมันก็เลยต้องมามาเคลียร์กันซึ่งในมุมเนี้ยจุด
จุดที่มันจะต้องชัดเจนนะตรงนี้ก่อน

เพราะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะครับ

ใช่ เพราะก็อย่างที่บอกว่าเขาก็มีทีมงานอยู่แล้ว
หลุยมันก็ทำของมันอยู่แล้ว นะครับตอนซ้อมตอนซ้อมก็เอาโดรนขึ้น ถ่ายอยู่ตลอด ใช่ อืม
ก็เห็นกันหมดอะ อ่า ใช่ ข้อมูล
ข้อมูลแล้วก็เขาก็มีอะไรเขาก็ถามเอ็กซ์ถามถามหลุย
เบอร์ดี้เขาก็เป็นคนดึงกลับมาเอง
เพราะฉะนั้นทีมงานเขาก็ก็สี่คนอยู่แล้ว

แต่ว่ามันทำจริงไหมก็ ผมว่าก็ไม่น่าเท่าไหร่ อืมผมว่า
ถ้าให้เกียรติซึ่งกันและกันในในอาชีพโค้ชผมก็เชื่อว่า
จริงแล้วทุกคนก็อยากทำงานแบบเป็นเอกเทศ

ซึ่งในมุมหนึ่งเหมือนกัน อิชิเอง
ตอนที่ทำงานแล้วมีปาปาสมา

ตอนกับบุรีรำมันก็คงเป็นภาพเดียวกัน

ถ้าจะต้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อย

ตอนนี้อิชิดันยังรับเงินเดือนกับบุรีรัมย์อยู่
แล้วกลายเป็นบุรีรำส่งเข้ามาตรงนี้ไง

มันก็เลยยังเป็นปัญหาที่มันเคลียร์ไม่ลง

ผมว่าเขาได้รับการบอกกล่าวว่า
ใช่ เพราะเขาคุยกับใครคนหนึ่งในในสมาคมไว้
แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาก็
พูดตรงๆก็คือเขาไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลืออิชิได้
เพราะเขาต้องทำงานตาม ตามที่สมาคมสั่ง ถูก
เพราะฉะนั้นการที่ อี ชี อี อาจจะไปได้ยินใครมาบอกว่าหลังจบคิงคัพคุณเป็นโค้ชเนี่ย อืม
เขาก็เลยเริ่มต้นทำงานด้วยการเอากล้องไปนั่งถ่ายอยู่ทุกวันอย่างที่บอก

แต่ทีนี้พอกระแสมันดี

อิชิอิเองเนี่ยถ้าหลังจากเนี้ยเขาไม่ชัดเจนเนี่ย
ผมว่ามันก็น่าสนใจด้วยซ้ำว่าตัวของอิชิอิเองอะจะ

คือโค้ชระดับเขาไม่ควรมามาเป็นแบบนี้
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขายังไงเพราะเขาอาจจะอินดี้ก็ได้
เขาก็เคยลาออกไปเป็นพ่อคงพ่อครัวอะไรมาแล้ว
ใช่ก็อยู่ทำโรงอาหารอยู่ที่บ้านเขาที่ญี่ปุ่น
แต่โค้ชระดับเขามันไม่ใช่มานั่งดูคนอื่นซ้อม
แล้วมารอจะทำแทนผมว่าด้วยวิถีโค้ช มันไม่ควรทำ มัน

ใช่คือระดับเขาระดับไหนแล้วอะ
แล้วมันก็มีคนที่พร้อมจะจ้างอย่างที่พี่เบิ้ลบอก

ฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการ
ว่าถ้าเกิดว่ายังอ้ำอึ้งผู้ใหญ่ยังไม่พูด

คือมันมีอีกทางหนึ่งคือมาโน่ต้องต้องออกระหว่างทางถูกไหม

อันนี้ก็พูดกันตามตรงมันมันควบคุมไม่ได้ไง

ก็อีกแค่ไม่กี่เดือนก็ทนทนไปจบ คือผมว่าจริง

แต่วันนี้มันไม่ลงตัวในมุมนี้ไง

ถ้าพี่ เนไม่ได้จ่ายปุ๊บคุณแป้งจะจ่ายไหม ใช่ อื

ไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะยังไงคุณแป้งก็ต้องเป็นนายกอยู่แล้ว

แต่คราวนี้ถ้ามานั่งจ่ายเงินเดือนโค้ชสองคนโดยที่มีคนใดคนหนึ่งทำใช่ป่ะ มันยากอะ อืม อืม
เอาจริงๆมุมผมอะเพราะว่าเขาทำมานานแล้วก็มีสัญญาอยู่ คือถ้าตามหลักการนะ
ไม่ต้องไปนับเรื่องฝีมงฝีมือที่ แฟนๆกำลังตั้งในโซเชียลมีเดีย ว่าเฮ้ยอ่า ครับ
หรือจนสุดผลงานที่รู้สึกว่ามันไม่ตามเป้าแล้วตัวโค้ชแสดงสปิริตออกเอง
ระหว่างทางก็ว่ากันไปแต่ในมุมที่ถามว่าเออมันควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ตรงนี้มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นอีชิก็ต้องหาทางเคลียร์เขาแล้ว
ตอนนี้อาจต้องไปเคลียร์ที่อิชิแล้ว ผมว่าเรื่องทั้งหมดอะ
มันจะไม่เกิดขึ้นหรอกกับกระแสถ้าเกิด มาโน่เป็นที่รักของแฟนบอล
โดยส่วนใหญ่ ถูกไหมคือทุกวันนี้ที่หลายคนเห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้อะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงใช่
เพราะว่าแค่แค่คุณไม่ชอบมาโน่แค่นั้นเอง ใช่ อ่ากับผลงานช่วงที่ผ่านมานะ
อ่า มันแค่นั้นเองจริงๆถามว่าวิธีการก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง อืม
ถูกไหมแต่เพียงแค่ว่าคุณแค่ไม่ชอบมาโน่ และคุณก็คิดว่าอิชิอิอะ
เป็นคนที่เก่งซึ่งเขาก็เก่ง นะครับแต่ว่ามันก็ต้อง แยกแต่ละประเด็นให้มันออก ครับ
เออมันมันคนละเส้นกันไอ้ เรื่องฝีมือของโค้ชระหว่างเนี้ยมันมันจับกันได้ ใช่
แต่มันคือเรื่องหนึ่งแต่เรื่องหลักการในการเข้ามาเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ฉะนั้นมุมนี้มันก็จะต้องนำมาคุยกันในเรื่องนี้เหมือนกันว่าบรรทัดฐานในการตั้งโค้ชบ้านเราเนี่ย
คือส่วนใหญ่มันใช้มันใช้หนึ่งความพอใจของคนจ่ายเงิน สองคืออาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ครับ
รู้สึกว่าทำงานแล้วชอบพอกันแล้วก็ไว้ใจกันนะครับมันถึงเป็นที่มาต่างๆว่าเวลาอ่า
คนนี้จะไปไหนก็ต้องมีคนนี้มาทำงานด้วยมันก็จะเป็นแบบนี้มาตลอด
ไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งโค้ชคราวนี้ จุดที่เรากำลังจะบอกกันว่าชาติฟุตบอลที่เขา
ที่เขากำลังพัฒนาไปทางที่ดีหรือว่าพัฒนาไปแล้วเนี่ย
เราเห็นการตั้งโค้ชเนี่ยบางทีเขาก็ต้องมีบรรทัดฐานที่มันสามารถวัดผลได้นะ
เช่นการที่จะขึ้นไปถึงการเป็นโค้ชทีมชาติมันควรจะประสบความสำเร็จในลีกที่เพียงพอก่อนหรือเปล่า
อะไรเงี้ยแต่วันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ใช้มาตรฐานนั้นในการตั้งโค้ชไงพี่
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นไปเยอะ มาตรฐานในการตั้งโค้ชก็เรื่องหนึ่งครับ
แล้วก็เรื่องของการ ไว้วางใจ ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าคิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน นะครับถ้าเป้าหมายเขาทำได้เนี่ยครับ
มันก็ยิ่งไม่มีเหตุผล ทำไมโค้ชญี่ปุ่นไม่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ ครับ
ทำไมเขาอดทนรอได้ทำไมประเทศเรามันรอไม่ได้
ยกเว้นแค่คิงครับที่ยังไม่ได้ นะครับแต่ว่า ครับ
แต่ครั้งนี้คุณเล่นกับทีมอันดับที่เจ็ดสิบของโลกอะ
ในเวลาคุณไม่แพ้นะผมว่ามันก็มันก็ยังโอเคอยู่
แต่ว่าคุณเลือกโค้ดมาแล้วคุณวางเป้าไว้ให้เขาตรงไหน
คุณก็ต้องให้เขาทำให้ไปถึงตรงนั้น
ถ้าสุดท้ายแล้วมันทำแล้วมันไปไม่ได้เนี่ยคุณจะแยกย้ายอะไรมันไม่มีใครห้ามคุณได้หรอก
ซึ่งก็ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็คงเป็นตัววัดเกณฑ์แล้วแหละ
จริงๆจังๆเพราะว่าเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งมาโน่ที่เป็นครั้งแรกนะ
ที่จะได้คุมทีมเพราะก่อนนั้นก็อยู่ระดับอาเซียนมาตลอด ครับ อืมคือมันดูผิดที่ผิดทางกันหมดนะไอตอนช่วงผลงานที่ไม่ดีเนี่ยตอนนั้นคุณก็ไม่ได้คิดจะปรับเปลี่ยนเพราะมันไม่มีใครมาแทนเอา พูดตามตรงแต่ พอรู้สึกว่า ครับ ใช่ ใช่
มันจะมีคนมาแทนปุ๊บผลงานดันดีปุ๊บอ้าวคราวนี้อ้ำอึ้ง
ในการที่จะเปลี่ยนอีกเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยกระแสมันจะออกไม่โอเค คือจะบอกว่ามันตอบไม่ได้หรอกว่าเปลี่ยนตอนนี้แล้วมันจะดีทันทีครับ

บอลมันจะเตะกันอีกสองเดือนแล้วฟุตบอลโลกนะ อื
ก็ได้ลองแล้วแล้วก็ฟุตบอลโลกก็เดือนพฤศจิกา
ถามว่ามันเปลี่ยนโค้ชมันการันตีไม่ได้หรอกครับ

อี ที อี อาจจะมีข้อมูลนักฟุตบอลไทยเยอะจริง
แต่มันก็คนละเรื่องกับการมาทำทีมชาตินะ
เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเอาเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาทำทีมชาติไทยในช่วง สอง เดือนจากเนี้ย
มันไม่สามารถที่จะพลิก รถเอ่อรถกระป๋องให้เป็นซุปเปอร์ คาร์ได้ในทันทีโอ้ ใช่ เรา

ก่อนที่บอกว่าเฮ้ยเราจะเอาโค้ชที่เคยไป
สมัยก่อนประโยคคิดที่บอกว่าเราจะเข้าป่าเนี่ยเราต้องมีนายพราน
ฉะนั้นจะไปบอลโลกเนี่ยคุณต้องเอาโค้ชที่มันเคยพาใครก็ได้ไปบอลโลกรอบสุดท้ายมา

คือถ้าจะเปลี่ยนให้อิชิอิมาทำก็ให้เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วบอกเขาไปเลย วางเขาไปเลยว่าคุณต้องทำเป้าหมายถึงตรงไหนให้มันจบอะไรเงี้ยให้ มันชัดเจนแต่ว่าคือประเด็นคือตอนนี้ใช่ เออ

เป้าหมาย นั่นเองนะ อืม
ถึงแม้ว่าอาจจะไปหงุดหงิดในเรื่องของในระหว่างเกมในระหว่างแมตช์
นี้ก็เพราะว่าเออถ้าคิดในมุมว่า มาโน่ไม่มีคน มาต่อคิวแล้วไฟไว้
กับโค้ชหนึ่งโอเคแหละเขา pro license แต่คุณภาพณฟุตบอลปัจจุบัน

เขาเขากลับไปตามแล้วไง
แต่ตอนนั้นเสร็จปุ๊บอะก็ มันไม่เคลียร์ไงถ้า
ถ้าเขาไม่เคลียร์เขาจะกลับไปญี่ปุ่นทำไมตอนนั้นน่ะ

แต่ว่าผมได้ข่าวว่าเฮ้ยเขาก็มี

มันไม่พอหรอกอย่างที่ปั๊บบอก แค่สองคนน่ะ ก็ต้อง ประกาศให้ชัดเจนหน่อย

โน่ก็ปลดก็จ่ายชดเชยก็จบไป เออ
ถ้าไม่ปลดก็จ่ายเงินเดือนเข้าไปให้เขานั่ง ดูเฉยๆก็ได้ ใช่

เพราะว่าผมก็จำได้ว่าพี่เปิ้ลก็เคยโพสต์อย่างที่บอกว่า
ต่อให้ได้แชมป์ยังไม่แน่เลยเพราะฟุตบอลไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่าแต่เสร็จปุ๊บพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บ
กลายเป็นว่าพอพูดแล้วออกออกลูกเสียดายเนี่ยเนี่ยมันคือผูกเองแล้วต้องแก้เองละ
เพราะถ้ามันไม่แก้เนี่ยมันเป็นคู่ขนานอย่างนี้
คือผมว่าในมุมแฟนบอลคือเขาสับสนนะใช่
แต่ว่าในแง่การทำงานเนี่ยผมว่าคนทำงานจะไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายด้วย
เพราะว่าจริงก็รู้จักมักจีกันในมุมของอาชีพโค้ชอยู่แล้ว
แต่มันกลายว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะไม่ลงรอยกันในเรื่องของการทำงานที่ไม่ชัดเจนมากกว่า
คือตอนนี้ที่เราพูดกันมาเนี่ยมันมันได้ได้โครงสร้างของเรื่องหมดแล้ว
เหลืออย่างเดียวคือคนที่ต้องเคลียร์คัดคือผู้บริหารก็คือทางมาดามแป้ง
พี่เบิ้ลคิดว่าถ้ามันจะจบให้เร็วที่สุดนะ ครับ
มันควรจะจบในช่วงเวลาไหนเพราะว่าผมว่าทั้งสองคนก็คงต้องการความชัดเจนในการทำงานต่อ
มันต้องทำเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าแล้วนะครับซึ่งมันมันไม่ได้ยุ่งแค่เรื่องโค้ชหรอก
มันยุ่ง เรื่องของนโยบายด้วย นะครับอย่างที่ที่บอกเมื่อกี้ เออ นักบอลอีก
เขาประชุมสโมสรไทยลีกล่าสุดอะนะครับด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็จะเอาผู้เล่นที่อาจจะไม่ใช่ชุดหลักไปนะครับบอกว่าไปนู่นอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยนะ
ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าตัวโค้ชเขาเขาจะยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะเคลียร์ให้จบ อืม
คุณจะเปลี่ยนคุณก็ทำเลยก็เอาให้มันจบไม่ต้องกัก
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นอิชิอิทีมงานอิชิอิด้วย แล้วไหนจะไทยลีกกลับมาแล้ว
ก็ต้องไปสเกา ให้เต็มทีม ไม่ใช่ว่าคุณยังกักอยู่แล้วไม่มีทีมงานของอิชิอิอย่างเต็มรูปแบบถูก ต้อง อืม
ให้เซอร์กับโค้ชหนึ่งมาผมว่าก็ยังไม่ work
ต้องรีบจบแล้วก็นักบอล ในข่ายที่จะเอาไปจะมีหน้าใหม่จาก Kings Cup มากี่คน

เพราะแนวทางโค้ชแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันก็ชัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับ
มันต้องคุยกันนะครับให้ชัดเจนเพราะว่าทีมชาติเนี่ยมาโน่เองเขาก็ต้องการนักบอล
เขาไม่ได้ต้องการโค้ช เขาขอตัวนักบอลแต่ได้โค้ชนะครับ มันก็ ปวดหัวอยู่นะฮะ ครับ
แล้วทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยทีมงานใหม่จะเหลือใครจะทำทันไหม
คนที่สนับสนุนให้อิชิอิมาทำทีมชาติก็ยังให้มาแค่อิชิอิไม่เอาล่ามมาด้วยเลย อืม
แล้วทีนี้ทีมงานก็ต้องนับหนึ่งใหม่หมด
อันนี้เป็น ปัญหาตอนสัมภาษณ์จะสัมภาษณ์อิชิอิตอนสนามซ้อมเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีล่ามมาถูกไหม

อันนี้คือปัญหาเลยที่แบบเห็นกันชัดเจน
คือผมเชื่อว่าเขาตั้งทงไว้แล้วนะครับ
เพียงแต่ว่ากระแสมันไม่ได้ ครับ
ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของสโมสรที่คุณจะเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันก็โดนด่าแค่แค่แฟนคลับสโมสรเดียว
เราอยากเห็นทีมชาติไทยในยุคที่เปลี่ยนโค้ชเยอะๆเหมือนสโมสรหรือเปล่าล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอกระแสมันเนี่ยคนมองว่าวิธีการ
มันไม่ถูกคน save มาโน่เยอะแยะเลยแม้กระทั่งนักฟุตบอลธีราทรบุญมาทัน
ขนาดนี้มันอาจจะต้องสิ่งที่คิดไว้เนี่ย มันเลยเปลี่ยน
แต่เปลี่ยนเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันพักไว้หรือเปล่า ถูกไหมเพราะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเขาคิดจะทำเนี่ยเขาก็ไม่สนแฟนบอลหรอก
ใช่แต่ตอนนี้ทุกคนที่กำลังบอกเนี่ยอย่างที่ธีรทรเองหรือใครก็ตาม
คือเขามองเรื่องเรื่องหลักการ แก้หลักการให้ถูกก่อน ใช่
ส่วนในเรื่องความพอใจมาทีหลังเพราะตอนนี้หลักการมันมันมันไม่ถูก
พอแก้ให้ถูกปุ๊บก็เอางี้ว่าเจ็บสั้นดีกับปวดงาน
แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วมันจะได้มีเวลาให้โค้ชได้ทำงาน

หรือถ้าเกิดว่าคุณบอกเลยว่าทำต่อในวันนั้นที่บอกว่าชัดเจนแล้ว
ก็ขอชัดเจนอีกสักรอบให้มันเคลียร์อีกทีได้ไหมมาโน่จะได้เดิน

เมื่อไหร่ครับ ตอนแรกเขาบอกจะภายในสัปดาห์นี้ เราก็เลยรีบคุยกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยน
อะไรเยอะแยะ นะครับมันไม่ควรจะมีอะไรต้องมาสะดุด
เอาไงก็ฟันธงเลยตั้งท่ากันมานานแล้ว
วันนี้คิงคัพก็จบละ ก็ประเมินผลงานไปอืม
ถ้าจะไม่โอเคจริงผมว่ามาโน่เขาก็รับได้
เพราะว่าเขาก็โค้ดมืออาชีพ
ก็จ่ายชดเชยไปแล้วก็แยกย้ายก็ ว่ากันไป ถูกต้องครับ

มีทีมงานให้เขา มากน้อย แค่ไหน อ่าเอาง่ายทีมงานเพิ่มเติมเขาอีกอืม อ่า
ล่ามเนี่ยก็ยังไม่ใช่ที่ เป็นคู่หูของเขา ใช่
มันยังไม่ใช่คนที่จะเดินงานในแบบที่อีชิต้องการแน่นอน
เสด็จเป็นโค้ชประตูไหมโค้ชประตูไม่มี

เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ ต้องหาโค้ชประตูโค้ชกองหน้า

แต่เดี๋ยวนี้ฟุตบอลโลกไม่ต้องขึ้นทะเบียนก่อนแล้วมั้งก็ไม่น่ามีปัญหา
แต่มันต้องมีผู้เล่นที่อยู่ในโครงอยู่แล้ว ถูกไหม ใช่ ใช่

อันนี้ก็เป็นการหนึ่งตั้งข้อสังเกตตามหลักการตามข่าวที่พวกเราทราบกันนะครับ
คือข้อมูลที่เราได้มาไม่แน่ล่ะอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์บ้างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าง
แต่มันก็เป็นข่าวนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้สื่อข่าวก็มาแลกเปลี่ยนคุยกัน
นี่ก็ลงหน้างานพี่เบิ้ลก็มีโอกาสนะครับได้ได้ทราบข่าวมาบ้าง
แล้วก็ไปเห็นในพื้นที่จริงที่เชียงใหม่นะครับ
ผมเองก็พอมีโอกาสถามข่าวบ้างก็เลยชวนมาคุยกัน
ไม่รู้ว่าแฟนบอลคิดเห็นยังไงแต่ที่แน่วันนี้ได้อยู่สองเรื่อง
คือหนึ่งแก้หลักการให้ถูกต้องก่อนสองถ้าคุณจะชอบใครก็คุณก็เลือกแค่นั้นเอง
แล้วก็ลุยกันต่อนะครับว่ามันจะทำได้ตามเป้าหมายอย่างที่คิดหรือเปล่า
ว่าใช้คนนี้จะใช่ใช้คนนี้จะใช่ก็รอติดตามกันนะครับ